คุณผู้ชมพามาดูภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนท้องถนน
คราวนี้ญาติของคุณลิเดียสรรรัฐโดนเอง

แล้วคุณลิเดียเอาเรื่องนี้มาโพสต์นะฮะ
บอกว่าโอ้โหไม่เชื่อไม่น่าเชื่อเลยว่าอากงกับยายจะเจอคนแบบนี้
คนที่มันไม่รับผิดชอบต่อเรื่องของอุบัติเหตุ
คุณผู้ชมไปดูคลิปกันก่อนว่ามันเกิดอะไรขึ้น

ให้บทเรียนนี้ เขาเบรกให้เหรอ?

ผมว่ากะว่าไอ้นั่นหรอกแต่มาอย่างนี้ ครับสวัสดีครับ ถ่ายเลยครับ ถ้าถ่าย

ใหญ่เลย วิ่งแล้วใหญ่เลยถ้าลง
เชียลนะผมฟ้องอีกต่างหาก เพราะผมไม่ได้พูดตั้งแต่ที่แรก
นี่เป็นเหตุการณ์ที่ทำให้คุณลิเดียปรี๊ดแตกเลยนะฮะ
เพราะว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับอากงและยาย
คือคุณลิเดียเขาอธิบายไว้แบบนี้ที่เรียกอากงและยายคือเรียกตามลูกของเธอ ลูกของเธอก็จะเรียกตายายนะฮะแต่จริง ๆ แล้วอากงและยายที่หมายถึงเนี่ยก็
โดยบอกว่าเรื่องราวนี้มันเกิดขึ้น
หลังจากที่พ่อและแม่ของเธอจอดรถติดไฟแดง

คือรถเก๋งคันข้างหน้าอยู่ไหลถอยหลังมาชนรถของพ่อแม่เธอ
แต่ปรากฏว่าคนขับรถเก๋งคันนี้ได้ลงมา
แล้วมาโวยวายขอให้พ่อแม่เธอรับผิดชอบ
โดยหาว่าพ่อของคุณลิเดียเป็นฝ่ายขับไปชน
ทั้งที่ภาพจากกล้องหน้ารถมันชัดเจนอยู่แล้ว
ว่ารถของคุณถอยมาเองนะครับ
คุณลิเดียสรรรัฐโพสต์ข้อความแล้วก็ระบุอีกนะครับ
บอกว่าเตือนภัยเลยไม่คิดว่าอากงกับยาย
ก็หมายถึงพ่อและแม่เธอนะฮะจะเจอคนแบบนี้
ขับไปจอดติดไฟแดงแล้วจู่รถคู่กรณีไหลมาชน
จากนั้นหนุ่มเจ้าของรถลงมาบอกว่ารถเขาเสียหาย
รถเขาเป็นรอยต้องการให้ฝ่ายเรารับผิดชอบ
และข่มขู่พ่อกับแม่เราต่างนานาคมคู่พักใหญ่
เพราะดีที่พี่คนขับรถเมย์รถประจำทางเนี่ย
เห็นเหตุการณ์เข้าก็เลยเป็นพยานให้กับพ่อและแม่ของเรา
นี่แหละฮะพอพ่อกับแม่ของเราจะเรียกประกัน
คู่กรณีก็ไม่ให้เรียก พอบอกว่าให้ไปโรงพัก
คู่กรณีก็ไม่ไป พอบอกว่าเดี๋ยวเช็คกล้องที่รถ
ฝั่งคู่กรณีวิ่งขึ้นรถเลย เห็นเลย
เห็นเลยฮะรีบขึ้นรถขับไปเลยนะครับ

ดีนะเนี่ยที่มีกล้องติดรถแล้วก็ไม่ได้ให้เงินชดใช้ค่าเสียหายอะไรไป
แล้วก็ต้องขอบคุณพี่คนขับรถเมย์ที่จอดเป็นพยาน
ให้กับคุณตาคุณยายพร้อมกับทิ้งท้ายไว้ว่า
ทุกคนควรมีกล้องติดรถนะคะ

หลังจากคลิปดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไป
ดารานักแสดงก็เข้ามาคอมเมนต์
รวมถึงแฟนคลับคุณลิเดีย

อย่างคุณเป้ยปานวาดเข้ามาแสงความคิดเห็น
บอกว่าโอ้โหพฤติกรรมแบบนี้แย่มากเลย
ดีนะที่คุณตาคุณยายไม่เป็นอะไร
ขณะที่พลอยเชอร์มานเห็นคลิปแล้ว
ถึงกับปรี๊ดแตกเข้ามาคุยกับคุณลิเดียเหมือนกัน ค่ะ
แล้วก็ระบุข้อความนะคุณพลอยระบุข้อความไว้แบบนี้
บอกว่านี่คงไปหลอกคนอื่นมาเยอะแยะแน่

แฮชแท็กขึ้นแทนขึ้นเนื้อของขึ้นแทนนะฮะ
เช้าวันนี้ทีมข่าวนะครับได้รับแจ้งจากผู้จัดการคุณลิเดีย
บอกว่าเบื้องต้นคุณพ่อของคุณลิเดีย
ท่านยังไม่สะดวกให้สัมภาษณ์หรือให้ข้อมูลนะครับ
แต่ในวันศุกร์ที่สี่ธันวาคมนี้
คุณลิเดียจะให้สัมภาษณ์กับนักข่าวเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้
หลังจากคุณลิเดียไปงานอีเวนต์แล้วก็จบงานอีเวนต์ที่ลาดกระบัง

แต่คุณลิเดียในเบื้องต้นก็คงอยากเอาคลิปนี้

มันก่อพฤติกรรมแบบนี้ให้คุณนะ
ถอยมาชนเราเองแล้วยังจะเรียกค่าเสียหายอีก
เห็นประโยชน์ของกล้องหน้ารถก็งานนี้แหละค่ะ

บางคนติดหน้าติดท้ายติดในรถไว้หมดเลย
ใช่ติดเข้าหาตัวรถด้วยนะ